นี่นะคะคุณผู้ชมกล้องวงจรปิดของอาคารพาณิชย์นะคะจับภาพขณะที่กำลังเกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายคุณเห็นไหม
เครื่องข้าวปลาสิ่งของใส่กันนะคะนี่นี่กรูเข้าไปแล้วนะทำร้ายร่างกายกันนะคะ
แล้วกลุ่มวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ยวิ่งไล่ชกต่อยกันไปตามถนนแล้วคุณตรงนั้นเนี่ยเป็นแหล่งชุมชนชาวบ้านชาวช่องเขาก็นอนกัน
ครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสักประมาณเที่ยงคืนคือลอยกระทงสามสิบเอ็ดตุลาคมที่ผ่านมานะคะ
บริเวณหน้าสถานบันเทิงแห่งหนึ่งริมถนนชัยภูมิตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดชัยภูมิคือก่อนเกิดเหตุวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มเนี่ย
นับไปนับมาสักประมาณสามสิบชีวิตได้นะคะเข้าไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วเกิดเขม่นกันในร้าน
พอร้านปิดปุ๊บทั้งสองกลุ่มออกมาทะเลาะกันหน้าร้านอีกค่ะตะลุมบอลกันหน้าร้านนะคะ
แต่ละคนเนี่ยอาวุธครบมือมีอะไรบ้างทั้งไม้หน้าสามคือถ้าเกิดว่าไม่มีอุปกรณ์หรืออาวุธเนี่ย
พยายามที่จะควานหาแถวนั้นนะคะหลังจากนั้นก็ยกพวกไล่ตีกันหนีกระเจิดกระเจิงค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรอปภก็ยืนอยู่แถวนั้นแต่ไม่มีใครเข้ามาห้ามปลาม
เอาจริงใครจะกล้าถูกไหมหลังเกิดเหตุพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บหลายคนนะคะ
แต่ยังไม่มีใครไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทีนี้จากการสอบถามชาวบ้าน
บอกว่าสถานบันเทิงแห่งนี้เกิดเหตุทะเลาะกันบ่อยครั้งค่ะ
เคยถูกสั่งปิดไปแล้วเมื่อสามปีก่อนแล้วเพิ่งจะกลับมาเปิดให้บริการใหม่
มันก็ยังไม่วายค่ะกลายเป็นคลิปแบบนี้ให้ดูกันอีกแล้วนะคะชัยภูมิค่ะ
สั่งปิดเมื่อสามปีก่อนสั่งปิดแบบนี้ปกติเขาปิดกันห้าปีนะ
นั่นสิฮะ ทำไมเปิดได้ก่อนล่ะครับ เออนะฮะ เออนะครับ